กับคุณโน๊ตคุณโน๊ตก็คือน้องของคุณน็อตสามีคุณชมพู่
ก็จะเห็นความน่ารักของสามคนนะสายฟ้าพายุแล้วก็อะไรนะ

จริงแล้วก็ทำให้เขาเป็นน้องชายแล้วก็คุณแฟนชมพู่เนี่ย

กับคุณคุณโน๊ตรังศรีสิงห์พิพัฒน์เนี่ย
ซึ่งภายในงานถูกเนรมิตให้ออกมาในรูปแบบที่เรียบง่าย
แล้วก็แต่ดูสวยอลังการก็มีครอบครัวทั้งสองฝ่ายนะฮะ
รวมไปถึงคนดังในแวดวงบันเทิงไฮโซ
คนในแวดวงสังคมเนี่ยเอาร่วมเป็นสักขีพยานกันเต็มเลย
เนาะ อืม โอ้โห ชุด ชุดไม่ชมเลิศ อ๋อคิดที่เขาไปถ่าย
ก่อนนั้นก็มีเขาเขาเลิกกันเขาอะไรกันเนี่ย
เนี่ยวันนี้ เขาก็เดินทางมาประสบความสำเร็จเรื่องความรักของเขาแล้ว
เขาก็เลิกนะเขาพอมีลูกเลยนะใช่
แต่เขาก็เป็นวัยเจริญพันธุ์นะตอนนี้ถ้าเกิดมีลูกตอนนี้ก็แข็ง แรง ดีเนาะ โอ้ แม่ กูกู

เจริญพันธุ์ สมัยก่อนก็แต่งประมาณนี้แหละเนาะ
ใช่ค่ะ ฉันจะพูดแต่พูดไม่ทันนึกไม่ออก วัยเจริญพันธุ์

นี่คุณพ่อ นี่คุณพ่อของแพทริเซีย หน้าเหมือนพ่อเนาะ

ทุกคนสบายลูกครึ่งหมดเลยนี่สายฟ้าพายุนะ
ก็จะมีเพื่อนเขาแต่เขาบอกงานจัดแบบเรียบง่าย

เคจ้ะ
นี่นะฮะ ขอแสงความดีด้วย
ยินดีด้วยค่ะสดชื่นจริงๆ ยินดีด้วยนะคะ ข่าวใส่ไข่ สดกว่า
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา